แต่ถ้าใครอยากจะลองลิ้มอาหารอีสานบ้านเห่า

แมลงตอนนี้ฮอตฮิตมาก
ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย เขาส่งออกกันไปก็เยอะ แยะ มากมาย เออ ค่ะ ต่าง ชาติเขาชอบนะ
อาหารชั้นดีนะคะมีประโยชน์มีโปรตีนมากมาย

พาไปกินเมนูที่ทำมาจากด้วงกว่างหรือว่าแมงคามกันบ้างหลายคน
หน้าตามันเป็นยังไงมันจะกินได้หรือเปล่าแล้วเอาไปแปรรูปทำแบบไหนอย่ามาทำหน้างงแบบน้องใบตอง
ค่ะด้วงกว่าง ไปดูเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมไปค่ะ ไปค่ะมองขึ้นไปนะจ้าบนยอดไม้ อาหารชั้นสูง

มีอุปกรณ์ในการไปสอยด้วงกว่างนี้ออกมา

ก็คือว่าเขาจะเอาแกลลอนน้ำนะมาตัดตรงก้นมันออกแล้วก็ผูกไว้กับปลายไม้ไผ่ จากนั้นก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์ที่ตัวด้วงกว่างหรือแมงคามนี่แหละ เขย่าเขย่าเขย่ามันก็จะร่วงตกลงมาในแกลลอน วิธี แค่นี้เองค่ะ ค่ะ อืม อ๋ อ
คุณผู้ชมก็สามารถจับแมงคามหรือด้วงกว่างได้มากมาย

ซึ่งพอจับมาได้แล้วจะเอามาทำอย่างไร
เราก็ไปถามหาจากพี่หานะคะซึ่งเป็นเชฟมือหนึ่งนั่นเอง
พี่หาบอกว่าเจ้าแมงคามเนี่ยนะ
มันชอบอยู่บนต้นหางนกยูงแล้วก็มีเยอะในช่วงนี้
พอจับมาได้แล้วนะคะเขาก็จะมีวิธีการค่ะ
ก็คือเอามาเด็ดปีกและขาในส่วนที่มันแข็งออก

เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดพักเอาไว้นะคะ
เตรียมพร้อมเป็นการจัดเตรียมวัตถุดิบ
เสร็จแล้วเนี่ยนะคะก็จะเอาไปทอดในน้ำมันเดือด
แล้วจากนั้นก็โรยเกลือลงไป
ทอดแบบปรุงรสกรุบกรอบเค็มนิดนะคะคุณผู้ชม
มันก็จะได้เป็นเมนูกับแก้มทานกันได้ง่ายสบายนะคะ
ส่วนอีกเมนูหนึ่งที่ก็นิยมไม่แพ้กับเอาไปทอดก็คือ

การทำน้ำพริกแมงคามค่ะคุณผู้ชม
แมงคาม เป็นจะใดจ๊ะถูกต้อง
เป็นน้ำพริกที่อร่อยมากนะคะ
เพราะว่ามีความมันหอมแล้วก็มีความกรุบกรอบด้วย
เพียงแค่นำแมงคามที่ทอดสุกแล้วเนี่ยนะ
เอาไปตำกับพริกหรือว่าเครื่องเทศเครื่องสมุนไพรต่าง

บางคนก็อาจจะมีสูตรตำน้ำพริกเฉพาะบ้านก็แล้วแต่
แต่เอายังไงก็ให้มันได้รสชาติที่เราพึงพอใจ
มีตัวแมงคามเนี่ยไปผสมด้วยอร่อยเป็นที่สุดนะคะ
ใส่ปลาร้านิดนึงบีบมะนาวหน่อยทานกับข้าวเหนียวร้อน
แค่จินตนาการก็อร่อยขนาดนี้แล้วนะคะ
คุณพี่เขาบอกเนี่ยจะกินให้ดูเลย

แต่เขาเด็ดปีกออกแล้วแล้วก็เด็ดขาที่มันแข็งออก
เพราะฉะนั้นคุณสามารถหยิบกิน กัด กรุบได้เลยแล้วทอดกรอบๆนะทานได้ ทั้งตัว เลยใช่ไหม
คือมันก็เป็นอาหารพื้นบ้านชาวอีสานที่ทานกันมานมนาน
ใช่แล้วก็มีโปรตีนสูงด้วย

กลมกล่อมเลยทีเดียว

เป็นเมนูพื้นบ้านเมนูท้องถิ่นนะ
การกินมันเยียวยาชีวิตเราได้จริง